ตามกันต่อหน่อยนะคะ เมื่อวานเราเล่าไปแล้วที่สะพานข้ามลำน้ำปิงหรือว่าขัวเหล็กที่เขาเรียกกันที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ
มีพ่อค้าขายทาโกยากิกับเพื่อนคนหนึ่งเขาไปนั่งดื่มรับลมกันใช่ไหม
แล้วก็เห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นเล่นกีต้ากันอยู่ก็เลยอยากจะไปแจม
แต่ไม่รู้อีท่าไหนกลายเป็นว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นเกือบยี่สิบคนเนี่ยไล่ทำร้ายรุมทำร้ายสุดท้าย
พ่อค้าคนนี้ถูกรุมกระทืบจนตาย
แล้วที่สำคัญคือภรรยาเพิ่งจะคลอดลูกได้รวมวันนี้เนี่ยสามวันเท่านั้นเอง
แต่ล่าสุดข้อมูลจากกลุ่มวัยรุ่นอีกฝั่งหนึ่งเขาให้ข้อมูลอีกแบบนึงเหมือนกับหนังคนละม้วนเลย
คนละเรื่องกันเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังทั้งสองเรื่องนะเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อน
เพราะว่ากล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเนี่ยมันพอจับภาพได้เป็นภาพของกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ประมาณสัก ยี่สิบคนวิ่งหนีตะเลิศกันไปตะเลิศกันมาแล้วก็เป็นกลุ่มผู้ชายประมาณสัก เจ็ดถึงแปด คนเนี่ยค่ะ
กำลังรุมกระทืบผู้ตายก็คือนายคมวุฒิพิชวงศ์วัยสามสิบสามปีพ่อค้าขายทาโกยากิ
นี่คือสะพานเหล็กข้ามลำน้ำปิงที่เขาเรียกกันว่าขัวเหล็กอะนะคะเนี่ย กล้องมันก็จับภาพได้ชัดเจนเลย
อยู่หลายนาทีเหมือนกันนะคะที่เห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้รุมทำร้ายผู้ตาย
หลังจากนั้นก็หนีไป สภาพนายคมวุฒิคือนอนหมดสติอยู่ตรงนั้นจมกองเลือด
กู้ภัยเนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่แต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตไปนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณปียชาติคงถิ่นลงพื้นที่ตามคดีนี้
ไปหาเพื่อนคนที่ไปนั่งดื่มด้วยกันกับนายคมวุฒิที่ชื่อว่าเปียกค่ะ
เปี๊ยกเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากับคมวุฒิเนี่ยนะไปดื่มเหล้าที่ร้านหนึ่ง
พอร้านปิดก็เลยชวนนายคมวุฒิบอกไปไปกินข้าวกันต่อ
แต่นายคมวุฒิบอกว่าเออยังไม่หิวข้าวแต่อยากดื่มต่อมากกว่า
เลยตัดสินใจไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอลที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ไปนั่งดื่มกันบนสะพานเหล็กหรือว่าขัวเหล็กนี่แหละ
ระหว่างที่นั่งดื่มอยู่เจอวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มากลางสะพาน
สะพายกีต้ามาด้วย นายคมวุฒิก็เลยไปพูดคุยด้วยค่ะ
บอกน้องน้องเล่นกีต้าให้ได้ไหม แล้วก็เลยนั่งดื่มกินด้วยกันนะ
กินด้วยกันกับกลุ่มวัยรุ่นนะคะอยู่ที่กลางสะพานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ทีนี้เปี๊ยกบอกว่าโอ้โหเมามากเลย เลยผลอยหลับไป
นอนอยู่ที่ตักของคมวุฒินั่นแหละพลอยหลับไปที่ตักของคมวุฒิ
แล้วอยู่อยู่ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนถูกทำร้าย
พอตื่นขึ้นมาก็เห็นคมวุฒิเนี่ยค่ะถูกกลุ่มวัยรุ่น หกถึงเจ็ด คนรุมทำร้ายจากด้านหลัง
กระทืบทั้งเอาขวดทุบจนสลบแล้วก็ยังไม่หยุด
จังหวะนั้นน่ะเปี๊ยกก็พยายามจะเข้าไปช่วยเพื่อนนะคะ
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุมีจำนวนเยอะมากแถมยังปลาขวดใส่ด้วย
ก็เลยต้องวิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือจากรอปภที่อยู่ระแวกนั้น
เปี๊ยกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
แล้วผมก็หลับหลับไป

มาอีกทีประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ยินเสียงเพื่อนผม

ครับ แล้วก็พอผมเห็นเหตุการณ์ผมก็
ผมเห็นในการก็เพื่อนผมก็สลบไปแล้วเนอะครับผมก็จะเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ทีนี้ผมเห็นแบบกลุ่มทางคู่ผู้ก่อเหตุใช่ไหมครับ
เห็นเขามีเยอะไงผมผมก็เลยวิ่งเอาตัวรอด แล้วก็ผมได้เหลือบเห็นด้วยเพื่อนผมก็คือกำลังโดน
รุมทำร่างกายก็ใช้ใช้ทั้งขวดทั้งมือทั้งเท้าครับ
ทุบไปที่หัวแล้วก็ตีที่ใบหน้าเตะที่ใบหน้าเอาขวดตีหัวแล้วก็เอา จับหัวทุบฟาดกับพื้นนะครับ
แต่เปี๊ยกเองเนี่ยเมื่อวานกับวันนี้ก็ให้ข้อมูลไม่ตรงกันนะคะ

เมื่อวานเนี่ยเปี๊ยกเพื่อนผู้ตายบอกว่า เขาอะตัวเปี๊ยกเนี่ยวิ่งหนี แล้วก็ไปหลบอยู่ ใช่
ที่ ป้อม ซึ่งก็ เห็นใช่เห็นอยู่ว่าเพื่อนถูกทำร้ายร่างกายแต่ตัวเองก็วิ่งหนีแล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นวิ่งตามเหมือนกันไปหลบอยู่ที่ป้อมมุม หนึ่งรอจนตำรวจมาเจ้าหน้าที่มาถึงจะออกมาแล้วก็ เพื่อนเนี่ยถูกทำร้ายนอนสลบนิ่งอยู่ตรงนั้น อืม ค่ะ อืม

และ ข้อมูลจากกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงที่มาทำร้ายเปี๊ยกกับเพื่อนจนเสียชีวิตเนี่ยก็คนละแบบ

หนังคนละม้วนเลยเขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะทางกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะเป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเขาบอกว่าสาเหตุที่นายคมวุฒิถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตก็เพราะเปียกนั่นแหละ

เปี๊ยกอะที่ไปกับนายคมวุฒิน่ะ ไปด่ากลุ่มผู้ก่อเหตุด้วยคำหยาบแต่เป็นภาษาใต้
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยไม่พอใจเข้าไปทำร้ายในเปี๊ยกแต่เปี๊ยกอะวิ่งหนีแล้วไปหลบ

วัยรุ่นกลุ่มนี้เลยหันไปทำร้ายนายคมวุฒิ ที่นายคมวุฒิจริงๆแล้วอะนั่งเล่นกีตาร์อยู่แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย

แล้วก็เกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นก็ ผู้ก่อเหตุก็เดินไปวางแผนอีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะครับ
เดินไปประมาณสามสี่คนเนี่ยครับ ว่าจะเอายังไงอะไรประมาณนี้ครับ

คนเพื่อนของพี่ท็อปก็เดินมาเปิด
โดยการเตะเข้าที่หน้าครับ เตะเข้าที่หน้า
หัวฟาดโดนเหล็กตรงสะพานครับ
ครั้งแรกเพื่อนผู้ตายนอนอยู่ข้างผู้ตายครับ
คราวนี้ก็ เพื่อนผู้ตายก็วิ่งวิ่งหนีครับ
หลังจากวิ่งหนีก็ยังไง
หลังจากวิ่งหนีก็พี่เขาก็กระทืบซ้ำเรื่อยเลยครับ

ตัวเปี๊ยกเองก็ให้ข้อมูลไม่ตรงกันสอง วันสองวัน
ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุ
เขาก็ให้ข้อมูลไปว่าก่อเปี๊ยกไงไปด่าเขาก่อน

ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายเขาจนตายอยู่ดีนะคะ

แต่ตำรวจบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เปี๊ยกกับผู้ตายเนี่ยค่ะก่อนที่จะไปถูกทำร้ายร่างกาย
เขาก็ถูกดำเนินคดีในเรื่องของการไปเมาเหล้า
แล้วก็ไปทะเลาะวิวาสกับลูกค้าในร้านร้านหนึ่งนะคะ
คือถูกคุมตัวไปสพแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่
แล้วเขาเมาทั้งคู่เมาทั้งเปี๊ยกทั้งผู้ตายอะเมา
ทะเลาะกับคนที่อยู่ในร้านแต่เคลียร์กันได้

พอปล่อยตัวออกมาก็ไปเมาต่อไปที่สะพานขัวเหล็กต่อ
แล้วก็เลยไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่อยู่บนสะพาน คือมีเรื่องมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านของภรรยาผู้ตายภรรยาของนายคมวุ อืมค่ะ
ไม่คิดว่าสามีจะมาถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแบบนี้
รับว่าสามีชอบดื่มแต่ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ปกตินั่งดื่มอยู่บ้านยังแปลกใจเลยว่าทำไมสามีไปดื่มที่สะพานเหล็ก

ทุกวันนี้ก็ตั้งใจทำมาหากินขายขนมญี่ปุ่นทาโกยากิใช่ไหม ค่ะ
รายได้วันหนึ่งก็สี่ห้าร้อยบาท
ตั้งใจจะเก็บเงินเพื่อดูแลลูกแล้วก็เพิ่งคลอดลูกได้สามวัน

ทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ต้องมีค่ายาฉีดยาในเข็มละสี่หมื่นนะ
ภรรยาของผู้ตายบอกตอนนี้ก็ไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนอะค่ะ
เสาหลักไปตัวภรรยาเองก็ไม่ได้ทำงานด้วย
เขาก็ยังไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกัน อยู่ยาก แค่เห็นหน้าสองครั้ง

คลอดก่อนกำหนดก็คือตั้งใจว่าเดี๋ยวออกโรงพยาบาล
เดี๋ยวเอานมไปให้ลูกไปเยี่ยมลูกแล้วค่อยกลับ
แต่ก็ไม่มาไม่มารับ

ไม่รู้เหมือนกัน คิดอะไรไม่ออก
เพราะว่าแค่เขาไม่อยู่เราก็น่าจะอยู่ไม่ได้
เพราะว่าคบกันมาสิบหกสิบเจ็ดปีเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทำธุรกิจด้วยกันตลอดไม่เคยแยกกันเลย
ไปไหนลุยด้วยกันทุกครั้ง ไม่เคยทิ้งกัน
แบบห่างกันอะแค่ก็คืนเดียวที่แบบเขาไปธุระอะไรแบบนี้
คบกันมา สิบหก สิบเจ็ด ปีที่ครึ่งหนึ่งของชีวิตหายไปเลย
แบบไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ สำหรับผลการตรวจสอบของแพทย์นะคะ ค่ะ
แพทย์รายงานบอกว่า นายคมวุฒิเนี่ยเสียชีวิต
เพราะว่าตับถูกกระแทกจนแตกแล้วก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต
ทางด้านคดีความค่ะตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่บอกว่า
ตอนนี้ควบคุมตัววัยรุ่นในที่ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมาสอบสวนแล้วสิบสามคน
ในสิบสามยอมรับว่าเป็นคนลงมือทำร้ายผู้ตาย
ตอนนี้อยู่ระหว่างหลบหนีตำรวจก็เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่นะคะ
ทีนี้อย่างที่เมื่อวานเราก็ถามคุณผู้ชมไปเนาะ
ว่าสะพานเหล็กหรือที่ชาวเชียงใหม่เขาเรียกกันว่าขัวเหล็กขัวเหล็กเนี่ย
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่
แต่มันก็มีอีกชื่อนึงที่เขาเรียกกันว่าสะพานมรณะ
จริงไหมเขาก็บอกว่ามันเป็นแบบนั้นจริงจริงอืม
วัยรุ่นหลายกลุ่มชอบมาอยู่ตรงนี้อาจจะด้วยว่ามันบรรยากาศดี
สถานที่มันสวยเลยกลายเป็นแหล่งพบปะสังสรรค์
จนเลยเถิดไปเป็นแหล่งมั่วสุมเกิดเหตุอาจยกรรมบ่อยครั้ง
เขาบอกว่าเกิดขึ้นขนาดที่ว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลย
แล้วก็มีรายงานว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มวัยรุ่นชาวไทยใหญ่
จนทำให้ตอนนี้กลุ่มวัยรุ่นชาวไทยใหญ่ก็ออกมาโพสต์ข้อความในโลกโซเชียลบอกว่า

มันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีในทุกสังคมนั่นแหละนะคะ